ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

เป็นกลุ่มแก๊งเพื่อนของทางคุณหน่อยนี่แหละนะครับ
คุณมะลินะฮะคุณมีนนะครับแล้วก็คุณชมสวัสดีครับทั้งสามท่านนะครับ
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นคุณมะลินะ มะลิ
ฝั่งนี้คุณมีนนะฮะแล้วก็คุณชมอยู่ข้างบนนะครับ

ชอบมากล่ามากี่ปีแล้วคะมาริโค้ช

ปีเคยเจอผีไหม
ก็ตั้งแต่ไปกับพวกพี่หน่อยมาก็ยังไม่เคยเจอนะ
ก็เลยถึงถึงได้ไปทุกวันนี้
แต่ผีสางไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอ

ฝั่งนู้น ที่ไปเพราะถูกบังคับค่ะ ไม่ได้อยากไปเลย ตัวการหลักบังคับตลอด

เราจะเชิญแก๊งนี้นะฮะไปที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง

ในทุกๆค่ำคืนเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน

จะเต็มไปด้วยความเงียบสงัด

ราวกับเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่า
ทั้งๆที่ตั้งอยู่ใจกลางเมือง

เคยเป็นโรงพยาบาลที่คอยรักษาคนป่วย

ย่อมมีคนตายเป็นเรื่องธรรมดา

ปิดตัวไปโดยไม่ทราบสาเหตุ
ก็ไม่มีใครสามารถเข้ามาอยู่อาศัยได้เลย

ดังกระฉ่อนไปทั่วนั่นเองครับ
เห็นเด็กที่นี่เยอะมาก

สาวโรงงานเยอะ อาจเป็นได้

แล้วแล้วประมาณว่าหิวนม
เราต้องซื้อรีบซื้อไปซื้อนมซื้ออะไรมาให้เขานะ

กลุ่มของเพื่อนลูกมาแล้วเสร็จแล้ว

พาขึ้นไปดูหน่อยก็ให้ยามพาขึ้นไปอย่างเงี้ย

อีกห้าคนเขาจุดทูปแล้วเขาขอ

เขาบอกว่าเด็กมาบอกว่าลูกบอกว่าแม่มันกลับบ้านไปอะ

ล่าผีในวันนี้มีผู้มาร่วมล่า

ทีมที่หนึ่งจะต้องเดินสำรวจ

มีห้องเก็บศพอยู่ในชั้นนี้

บรรยากาศก็ค่อนข้างวังเวงพอสมควร

คะแล้วก็จะเข้าไปสำรวจ

แล้วก็มีอะไรอยู่บ้างเนาะไปดูห้อง

มันคือห้องอะไรอะ เข้าไป สิ ห้อง ผ่าตัด ห้องผ่าตัด อุ้ย นี่ มีห้องผ่าตัดเครื่องครบ
ตอนนี้ก็ยังรู้สึกร้อนๆอยู่
คราบเลือดเหรอ นี่อุปกรณ์อะไรอะ

ห้องนี้เป็นห้องผ่าตัด
ที่ยังคงมีอุปกรณ์ครบ
จึงขอให้คุณแฟ้มนอนลงบนเตียงผ่าตัดคนเดียว
ซึ่งเพื่อนๆจะรออยู่ข้างหน้าห้องผ่าตัดครับ
คือตั้งแต่เดินมาใช่ไหมปกติห้องก็ ก็ มีเตียง มีอะไรมี เตียง มันก็จะ

มันเสียวสันหลังแปลกๆแต่คือคือไม่รู้ว่า

มีอุปกรณ์มันเลยทำให้เราแบบมันเหมือนจริง

ห้องนี้ไม่ไหวอะ หนูไม่ส

กลัว ออกมาให้พวกหนูเห็นเลยค่ะถ้าวิญญาณหรือว่ามีคนอยู่แถวนี้ออกมาให้พวกหนูเห็นเลยค่ะพวกหนูพร้อมที่จะเห็นเลยค่ะ ออกมาเร็วเลยค่ะ ลืมตาด้วยดิ ลืมตาด้วยสิ ค่ะ ออกมาเลยค่ะ ตอนนี้พวกหนูพร้อมที่
และไม่น่าเชื่อว่า เหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นระหว่างที่คุณแฟ้ม กำลังท้าทายผี
แต่เพื่อนที่รออยู่ข้างนอก กลับเห็นประตู ปิดได้เอง
ซึ่งคุณก๊อตเล่าว่าเห็นมือใครก็ไม่รู้เอื้อมมาปิดประตูห้องนี้
แล้วก็อยู่สามคนที่ที่กำลังให้สัมภาษณ์ข้างนอกอยู่
คือก๊อตก๊อตมองไปประตูด้านด้านข้างด้านด้านด้านด้านขวาหรือด้านซ้าย
ค่ะใช่แล้วก็คือจะเป็นประตูประตูห้อง
เป็นอีกห้องนึงแล้วก๊อตบอกว่า

เพราะว่าทุกคนกำลังคุยกันอยู่หน้าประตู
ห้องผ่าตัดซึ่งทุกคนไม่ได้สนใจตรงนั้น
คือก๊อตเหมือนเห็นทางหางตา
ทีนี้ก็เลยให้ก๊อตไปดูก๊อตก็เลย

คือนะตรงนั้นน่ะมันจากการสันนิษฐาน

ก็เลยแบบว่า ก็เลยแตก แตก ใช่

แต่ไปถามคนข้างล่างบอกว่าตรงนั้นเป็นห้องดับจิต ห้องนั้นเป็นห้องดับจิต ใช่เขาว่าเป็นห้องดับจิต
ทีมแก๊งล่าผีผลัดเปลี่ยนทีมที่สองขึ้นมาสำรวจทั่วทั้งชั้น ชั้นสี่เขาชั้นสามแล้วไงเราก็ชั้นสี่

ไอ้นี่ไงน็อตไงเนี่ยที่เอาไว้เกี่ยว อืม ใหม่นะ

ลุกแล้วนะกลัวแล้ว ไหน
ยังไงคะ พูดข้างล่างดีกว่าไม่ไหว อ่าไป มีช่างภาพเห็นอะไรเหรอครับเมื่อกี้นี้ ก็คือหลังจากที่กรีด

หันมาคือเพื่อนก็แบบกรูออกมาคือ

หน่อยไม่ขึ้นเหรอ อ๋อเหรออ๋อ นั่งอยู่บนรถเข็นเมื่อกี้ค่ะ ก็คือให้น้อง

ต้องแต่งชุดพยาบาล จะต้องให้เข้ากับเขา เป็นตรีมเป็นตรีมค่ะ
แล้วทีนี้หลังจากที่กรี๊ดเรื่องหนูกันเสร็จอะค่ะ

ในนี้เสร็จก็เลยบอกพี่เล่ามาเลยว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
พี่บอกลงลงก่อนเลยพี่ไม่ไหวแล้ว

เค้นถามพี่เขาเลยแบบสรุปมันคืออะไรอะไรเงี้ย

ตอนเข้าไปที่ห้อง ห้องรถเข็นอะ อ่าฮะ

ช่วงที่เข็นรถวนอยู่ในห้องอะ ผมอือฮึ

อะไรทุกอย่าง

ส่วนใหญ่มันจะที่เราไปดูตอนหลัง ผมขอที่

ในหุ่น ซึ่งเราเราแบบเออฟังมาแรกๆเลย ผมไปมาหมดแล้ว

ไม่อยากไปแล้วอยากไปที่ที่มันแบบคนไม่ค่อยเข้า มีใครบ้างที่อยากมีอยากไปที่ไหนไหม มีไหม หล่อนล่ะหล่อนล่ะ มีแต่โดนบังคับ บังคับ เขาจะคิด
ยังค่ะตอนนี้ก็รอช่วงว่างๆก่อน แล้วค่อยไป กล้าไปทุกที่
ค่ะไปได้ ถ้าเกิดทางรายการอยากจะจัดให้ไปไหนไป

เอาอย่างนี้ที่ไหนดีที่ไหนเด็ด
และขอให้คุณเล่าตำนาน ตำนานของที่นั้นๆมาก่อน
แล้วสิ่งที่คนมักจะเจอกัน
แล้วเหตุผลที่อยากให้พวกเราไปกัน
นะฮะเราบุกไปแน่นอน
โอเคงั้นสุดท้ายอยากให้คุณหน่อยเป็นตัวแทนหน่อยฮะ
เตือนหน่อยว่าหลายคนที่อยากจะไปบุกบ้านผีเชิญฮะ
คือไปได้ค่ะสถานที่พวกนี้ถ้าไม่มีเจ้าของ
ถ้าเขาไม่ได้แบบติดป้ายไว้อะไรแบบนี้

Save ตัวเอง save คนรอบข้างที่ไปด้วยกัน
ระวังอันตรายบางที่เนี่ยเขามีพวกติดยา
บางที่มีพวกแก๊งแบบก็รถกวนอะไรอย่างนี้
คือทุกอย่างไปได้แต่ว่าคุณต้องดูเรื่องสถานที่

เราต้องไปแบบสุภาพชนไม่ใช่ไปแล้วแบบไปลองของ

ตั้งแต่จอดรถต้องระวังแล้วว่าอันตรายไหม

แล้วผีไม่กลัวผีที่ถีบคนนั้นลอยออกมาเหรอ?

ว่ากลัวแล้วชั้นบนบนให้ขึ้นสองคนด้วยรายการ เนี้ย ไม่เอาอันนี้ให้เดินนำหน้าคนเดียวก่อนได้ไหม

วันนี้ขอบคุณทั้งเจ็ดท่านมากนะครับ นางฟ้า

ดูเฉย เจ็ดตอนนี้ไปแล้วห้า เรื่องนี้คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อ ตายไง ถูกต้อง
ของเรานะฮะคุณจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนตำบลไหนอำเภอ
หมู่บ้านไหน ถ้าเราไปได้เราบุกหาคุณแน่นอน
คุณไปแน่นอน คุณไปนะฮะ โอเคครับ ไปแน่นอน ไปฮะ

มูตัวพ่อมูตัวแม่มูขั้นเทพใน

มูไนท์ทัวร์ไหว้พระรับปีใหม่
กับสามพิธีกรมูไนท์หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย
มดดำคชาภาหมอลักษณ์ฟันธง
ร่วมด้วยแฟนรายการมูไนท์จากทางบ้าน
ที่วัดสะเกตราชวรมหาวิหาร
และวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร
งานนี้รับบุญพร้อมเช็คดวง สิบสอง ราศีก่อนใคร
อยากไปส่งเรื่องราวมูไนท์ในชีวิตคุณ
หรือส่งจดหมายเพื่อร่วมคัดเลือกเป็นผู้โชคดี
มาที่บริษัทโพลิพลัสเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่หนึ่ง ตำบลคลองเกลือ อำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรี ตู้ปนหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์
ส่งเรื่องราวมูไนท์ในชีวิตคุณได้ตั้งแต่วันนี้
จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
เรื่องของใครโดนใจทีมงานจะได้รับเลือก
การตัดสินของทีมงานถือเป็นที่สิ้นสุด
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
แล้วเตรียมไปไหว้พระทำบุญพร้อมกัน
โปรดติดตามตอนต่อไป